เป็นเหตุที่ญาติของผู้ต้องขังในเรือนจำนะฮะ
สงสัยกรณีการเสียชีวิตของผู้ต้องขังรายนี้

เพราะว่าเสียชีวิตภายในเรือนจำ

ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ต้องขังรายนี้
กินข้าวเสร็จแล้วมีอาการอาเจียน

แต่ทีนี้ผลชนะสูตรจากโรงพยาบาล
พบว่าภายในช่องท้อง
ภายในลำคอของผู้ต้องขังที่เสียชีวิตเนี่ย

ทางเรือนจำมีการซ้อมผู้ต้องขัง

หรือว่าหมอกอายุยี่สิบสองปีนะครับ
ก็ได้รับการผ่าชนะสูตรพลิกศพ

แล้วก็ถูกส่งศพมาถึงที่บ้านเกิด
ทีนี้ญาติโดยเฉพาะน้าชายเป็นผู้สงสัยนะครับ

เรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองเป็นอา
สงคราม เอ็ม สิบหก แต่ทีนี้ทางครอบ
ครัวยังเชื่อมั่นว่าหลานชายไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับปืนผาหน้าไม้โดยเฉพาะอาวุธสงครามแล้วก็ต่อสู้ในกระบวนการยุ
หลานชายมาเสียชีวิต
ด้วยเหตุที่น่าสงสัย
ก็คือทางเรือนจำบอกว่ามีอาการ
อาเจียนชักเกร็งแล้วก็ช็อกหมดสติ

ทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ

ทางโรงพยาบาลสงขลานครินเขาเก็บตัวอย่างอาหารและเลือด

ในช่องท้องไม่มีเศษอาหาร

เขาแจ้งไว้ว่าน่าจะเป็นการอาเจียน

ทีนี้ก็เลยต้องรอทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ

แล้วก็จะแจ้งผลให้ทราบภายใน สองถึงสาม สัปดาห์

ร้องขอความเป็นธรรมกับทางเจ้าหน้าที่มานะครับ